นี่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองเนี่ยนะคะเขาบุกไปทลายบ่อนไฮโล
แล้วคิดดูสิคุณบ่อนนี้อยู่กลางตลาด
คนแถวนั้นเขาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะมาจับจับไปสักที
เพราะว่าคนในครอบครัวฉันเนี่ยไปติดบ่อนนี้แหละค่ะ
ไม่กลับบ้านกลับช่องไปติดการพนันไปควบคุมตัวนักพนันได้ครึ่งร้อยคุณ
แต่ว่าที่น่าสนใจสำหรับบ่อนนี้คืออะไร
เหมือนมีใบสั่งให้เปิด
นี่ไงเหมือนมีใบผ่านเหมือนมีตัวอะไรสักอย่าง เคยโดนจับมาแล้วแต่ทีนี้พอมาเปิดอีก
จะเป็นบ่อนวิ่งหรือมีใบสั่งหรือยังไง
นี่ดูสิตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
แล้วก็สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สี่สิบ กว่านายค่ะ
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มบ่อนพนันไฮโล
อยู่ที่ตลาดแถวเคหะร่มเก้าลาดกระบังนี่แหละ
ข้างนอกมองเผินก็จะเห็นเป็นอาคารพาณิชย์

แต่ตรงที่จอดรถเขาต่อเติม
เป็นก่อปูนทึบเป็นห้องใหญ่เลยนะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนี่โอ้โหกำลังล้อมวงเลย
เล่นพนันกันคุมตัวไว้ได้เนี่ยหกสิบเจ็ดคน
นักพนันห้าสิบเจ้ามือสิบเจ็ดค่ะ
ของกลางเป็นโต๊ะไฮโลขนาดใหญ่สองโต๊ะ
อุปกรณ์เล่นพนันเงินสดไม่ต่ำกว่าสองแสน
กล้องวงจรปิดอีกยี่สิบสามตัว
ตู้ม้าตู้สล็อตไฟฟ้าสามตัว
แล้วก็มีผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง
หัวหน้าชุดปฏิบัติการเขาระบุเลยนะคะ
บอกว่าบ่อนนี้แอบเปิดมาสองเดือนกว่าแล้ว

ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าได้ตั๋วอนุญาตเปิด
นี่ค่ะไอ้คำว่าตัวอนุญาตเปิดเนี่ยคืออะไร
ตกใจเหมือนกันนะใครให้ตัวมา

ว่าใครเป็นคนให้ตัวมาใครคือนายทุน

ฟังเสียงทางผ อ.การทำ เรานะครับที่ก่อนหน้านี้เรามีการจับกุมเมื่อต้นเดือน ก็มีการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับบอกว่าทางครอบครัวได้รับความเดือดร้อนมากนะครับผมเรียกเองแหละนะครับว่าเป็นบ่อนสะดวกซื้อนะครับเหมือนกับร้านค้าสะดวกซื้อเลยที่สามารถเปิดทั่วไปในชุมชนใหญ่ๆคนที่เข้าเล่นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเล่นคศูนย์ปฏิบัติ การค่ะ รบทุกอย่าง
มารอบนี้เขาเรียกว่าชาวบ้านเขาบอกเองว่าบอกว่าให้ตั๋วมาแค่ไฮโล

ซึ่งจริงๆเรารู้แล้วในทางลับนะครับว่าเป็นใคร
เขาใช้บัญชีม้านะครับขึ้นอยู่กับทางพนักงานสอบสวนละนะครับ
ว่าเขาจะสามารถสืบสวนสอบสวนขยายผล
เอาผิดตัวเจ้าของที่แท้จริงได้หรือเปล่า

นอกจากนี้นะมีข้อมูลด้วยว่าเจ้าของบ่อนตัวจริงเขาเคยเปิดบ่อนในกรุงเทพ
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ชุดนี้บุกไปจับกลุ่มอีกตอนเดือนสิงหาที่ผ่านมา
คิดว่าโอ๊ยคงไม่โดนตามแล้วล่ะมั้งเลยมาเปิดใหม่
ตอนนี้รู้ตัวแล้วนะเจ้าของบ่อนรู้ทั้งชื่อรู้ทั้งนามสกุล
ขาดอะไรอีกไหมอะคะ ขาดขาดพยานหลักฐานที่ชัดเจนโอ้ โห ครับ เออ
แล้วหลังจากจับกลุ่มเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนักพนันไป
เจ้าของท้องที่เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย

พอมีข่าวอันนี้ฝ่ายปกครองลงพื้นที่ไปจับไม่มีตำรวจใช่ไหม
ไอ้ข่าวที่ต้องตามมาเนี่ยคือคำสั่งเด้งรู้อยู่แล้ว

แล้วก็จริงค่ะห้าเสือสอนอร่มเก้าแหม
มีคำสั่งมาให้ย้ายไปปฏิบัติราชการและรักษาราช

สารวัตรป้องกันและปราบปรามสารวัตรสืบสวน
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน
ก็คำสั่งเด้งห้าเสือออกมาตามตามกันนะคะ อืม ครับ